ครับ ครับ คุณพ่อแข็งแรงแล้วนะคะตอนนี้

คือตอนเขาขึ้นเวทีมันเหมือนกับพลังมันเข้ามาเลย

ก่อนขึ้นเวทีเขาแบบเขาจะเพียเงียบ
แต่ตอนขึ้นเวทีพลังเขาก็มาเขาก็
พร้อมเล่นแล้วก็แบบทำงานได้

ก็ยังไม่ได้เท่าแบบแต่ก่อน
แต่ก่อนเขาก็มีแรงเยอะครับเพราะเด็กกว่านี้เยอะ

ใช่ ทำไมเราดูแลคุณพ่อเหมือนกัน

ผมก็ดูแลเขาอยู่กับเขาเกือบทุกวันเลยครับ

ดูแลเรื่องตารางดูแลเรื่องสุขภาพเขา

พ่อตื่นได้แล้วจะต้องไปเล่นแล้ว

เขาใช่เพิ่มขึ้นครับครับ เชื่อเขาเชื่อ

จากที่เสือเห็นเนี่ยตอนนี้ยังมีอะไรห่วงพ่อไหมคะ
เรื่องคดีเรื่องแม่กับเรื่องอีฟ
ผมเครียดนะครับแต่ผมก็พยายามแบบให้เขาแบบโฟกัสเรื่องทำงานอย่างเดียว

แต่เรื่องเรื่องล่าสุดนี้
ก็พยายามจะให้มันผ่านไปอะไรแบบนี้

มาช่วยทำงานด้วยไม่ต้องเครียดแบบ

มีเขาแบบทำนาฬิกาหายด้วยเขาก็
เขาหายเขาก็เลยเครียดมากเสือก็เลยบอกเขาพ่อไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวเสือช่วยตามหาให้อะไรแบบนี้ นาฬิกาเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะมีข่าวว่าพี่อีฟแบบ ฉกไปอะไรเงี้ยไม่ ไม่ทราบว่าน้องเสือทราบข้อเท็จจริงยังไง เป็นคนเอาไป อ๋อ เสือ เอออันนี้เสืออันเสือก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแบบนี้ครับก็
คือพ่อเขาก็รู้นะว่าของเขาหาย

เขาก็คิดออกว่าอะไรเป็นอะไรใคร

ผมก็ยังไม่อยากพูดดีกว่า
เกี่ยวกับ ครอบครัวคนละเวงคนละมา อ๋อผม

ถ้าผมคิดคิดเองนะมัน

ถ้าสองฝ่ายเข้าใจกัน
แล้วก็มามีอะไรเรื่องคดีอะไรแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวผมพยายามคุยกับแม่

เขาแบบคิดว่าเขาถูก
ว่าเขาคิดแบบไหนกับคนไหน

ทำให้พ่อเครียดด้วยอันนี้
นี่ก็ผมก็กังวลนิดหน่อยอะไรแบบนี้
แต่ว่าก็ต้องค่อยคุยไปเรื่อย

ผมพูดจริงอะถ้าถ้า
คุยกันเข้าใจคุยกันด้วยคำพูด

ทุกอย่างมันซ่อมแซมได้ครับค่ายเขาแค่อย่าแบบอารมณ์

แล้วเขาก็ทำงานอยู่ที่คอนโดด้วย
เพราะเขาทำงานเรื่องเสื้อผ้าของ
ก็ยังไม่ได้คุยกับเขาแบบจริง

จะซ่อมแซมคดีอะไรแบบนี้เรื่องแบบนี้ยังไง

อ๋อเรื่อง ผู้จัดการเนี่ยแหละครับมันมี ก็ อ๋อ

อ๋อนี่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามอะไรมากก็
ไม่ผมก็มาเป็นผู้จัดการอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครคิดการได้อยู่
อย่างเสือได้คุยกับพี่อีฟไหมคะ

เขาก็ไม่ได้มายุ่มย่ามหรือแบบว่า ก้าวก่ายหน้าที่เรา ไม่นะ
ไม่ครับก็สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ เป็นผู้จัดการนี่ก็เป็นเรื่องแม่กับอีฟนี่แหละ
ถ้าเขามาเจอกันมันก็มันก็ทำให้งานงานเสียใช่
ใช่ใช่เพราะโอ้ยโทษทีครับ
ผมก็อยากจะดูแลพ่ออย่างเดียวคือผมอยากโฟกัสแค่เรื่องเป็นผู้จัดการเนี่ย
ไม่อยากโฟกัสเรื่องเรื่องใช่นี่แหละครับ
คือคือมันมีเรื่องที่ควรถามเนาะเรื่อง ทำของคุณไสยอะไรเงี้ยหนูหนูเชื่อไหม

เสริมไม่เชื่อพูดจริงเสริมไม่เชื่อเลย.

ไม่กลัวคือผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้ครับไม่เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่นะแค่ไม่เชื่อ
บอกบอกแม่ไหมคะว่าแม่มันจริงไม่จริง
ก็บอกเขาเสือไม่เชื่อนะแต่ถ้าเขาเชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อเขาแต่อันนี้เสือไม่ได้เชื่อ

น่าจะใช่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ จริงเสือเคยเห็นแบบของชิ้นนี้อยู่ในบ้านอยู่แล้วไหมฮะ ไม่เคยนะ
คือผมไม่ได้ไปบ้านนั้นมาสักพักเลย
ไม่ได้ไปแบบลื้อค้นของอะไรแบบนี้
ผมไปก็ไปอยู่กับเขานั่งกินที่โต๊ะอาหาร

แค่เนี้ยไม่ได้มีอะไร แม่ก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนน้อยใจพ่ออีกแล้วที่แชทไลน์ อืม ไม่ได้ผมไม่ได้ตามเฟซ
ว่าทำอะไรพ่อก็ไม่เคยเห็นความดีอะไรอย่างเงี้ยน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเงี้ย

ใช่แต่ก็พยายามนะฮะ
ผมมีแผนการที่จะมาประสานกับแม่กับ
คนอะไรแบบนี้กับทนายด้วยครับแต่ว่า
อันนี้เดี๋ยวผม

เดี๋ยวผมอยากจะแถลงข่าวอีกครั้งเนี่ย ใช่โอ้โหทำไมมันร้อน ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของลูกชายคนโต

ซ่อมแม่พ่อได้เนี่ยมันก็จะซ่อมทางทางคนอื่นได้

จะอยู่ต่างประเทศนะช่วงนั้นไปทำงาน
ความรักอยู่แล้วไง ใช่ ตั้งใจจะทำอะไรให้พ่อเสกบ้างคะ ลูกชายคนโต เอ่อก็ นี่แหละ

มาช่วยเขาเนี่ยแล้วก็มาช่วยครอบครัวให้
ผมอยากจะทำมากที่สุด อะไรฮะ คือ เขาเรียกร้องอยากได้พิเศษไหมฮะ อยากได้อะไรพิเศษบ้างไหม คือตัวพ่อได้อยากแบบอยากได้อะไรพิเศษบ้าง
ไม่ไม่ครับเขาไม่เคยขอเสือ
ตอนนี้งานพี่เสกเยอะเยอะแค่ไหน
ครับก็เดือนหนึ่งประมาณ
พรุ่งนี้ก็ไปลาวนะใช่ต่างจังหวัดต่างประเทศ

ตอนนี้มันมันมา ครับ

ก็เดือนหนึ่งอะก็มีประมาณ สิบถึงสิบสามสิบ
สี่คอนเสิร์ตนะครับ อันนี้คือ limit ไว้ประมาณนี้หรือว่าเพื่อให้เขาได้

เราไม่ได้มีลิมิตที่จำกัดไว้
แต่ผมก็อยากจะคุยกับทีมงาน
เดี๋ยวคุยกับแม่กับผู้จัดการที่รับงานอีกนะครับ
ว่าให้ให้มีเวลาพักด้วยอะไรแบบนี้

ถ้าเดือนนึงเล่น ยี่สิบ คอนเสิร์ตมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ

อาการไบโพล่าของพ่อที่ต้องนอนเร็วมันกระทบกับงานกลางคืนไหมคะ ไม่ครับเขา
เขาเป็นคนนอนไม่เร็วนะครับ

นอนแบบวันหนึ่งโอ้โหสิบสองชั่วโมงอะไรแบบนี้ใช่
คือเมื่อคืนนี้มีเล่นเล่นดึกฮะ
กลับมาประมาณ คิดว่าตีสามตีสี่ครับไม่ไม่รู้ไป
เขาไปกินข้าวกับทีมงานต่อใช่ไหมครับ
กลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขานอนกี่โมงครับ
แต่ว่า เมื่อกี้ตั้งทุ่มนึงเขายังแบบไม่อยากลุกเลยใช่
แบบไม่อยากลุกมาอะไรแบบนี้
ดึงดึงขึ้นมาเลยอะไรแบบเนี้ย
นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ผมก็รู้เพราะว่าเขาบอกผมว่าจะจะทำการขับไล่แล้วแต่

อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้ผมโฟกัสแต่เรื่องพ่อ
อยากให้ออกจากบ้านไหมคะอยากให้ออกจากบ้านไหมตัว ผมก็อันนี้คือ ผมอยากให้พ่อรู้สึก happy ครับเขา เขาเลือกแบบไหนก็ก็ต้องตาต้องตามใจเขาทำให้เขาสบายใจครับ ในในมุมเสือเอง
เพราะว่าถ้าเขาแบบยังอยากอยู่คนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้เขากลับมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรกับเขาอะไรหรือเปล่าก็อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ
เอ่อออกมาแล้วก็น่าจะ
ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้ครับ
เพราะว่าที่บ้านก็มีแต่น้องๆเด็กๆกับครอบครัวใช่ไหมล่ะครับก็ ก็คงคงไม่ครับแต่
อันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ เหนื่อยไหมคะดูแลทุกอย่างซ่อมแซมเนี่ยภารกิจใหญ่โต
เหมือนเป็นคนมากู้วิกฤตเลยอะเสือ นี่คือ

ก็เรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยผมไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ
เพราะว่าผมทำได้อยู่แล้ว
มาคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตแบบดูแลตารางอะไรแบบนี้ผมทำได้
เรื่องเหนื่อยคือเรื่องครอบครัวกับเรื่องแม่กับอีฟเนี่ย

ว่าเป็นเรื่องหนักใจที่สุดในตอนนี้ของเราเลย ใช่